คุณผู้ชมครับวันนี้ทางกู้ภัยต้องช่วยกันติดตามหาตัวผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
อายุสี่สิบสองปีแล้วนะฮะทีนี้ก็น้อยใจที่สามีเนี่ยโทรไปแล้วไม่รับโทรศัพท์

นี่เป็นภาพที่อาสากู้ภัยสว่างอรุยะบ้านนา
ไปช่วยกันค้นหาผู้หญิงวัยสี่สิบสองปีคนหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลบ้านนาอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
หลังจากคิดสั้นจะฆ่าตัวตายด้วยการกระโดดลงไปในคลองแถวบ้านนะครับ
ซึ่งน้ำไหลเชี่ยวมากนะครับแล้วก็หายตัวไปนะฮะ
เหตุการณ์นี้นะครับทางสามีบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
เขาก็ออกไปนอกบ้านส่วนภรรยานั่งกินเหล้าอยู่ที่ริมคลองหน้าบ้าน
ก็เป็นจุดที่นั่งกินเหล้าประจำนะครับแล้วพอตัวเองมาถึงบ้าน
เกิดมีปากเสียงกับภรรยานะครับ ภรรยาก็น้อยใจที่ตัวเองไม่รับโทรศัพท์ด้วย
ตอนนั้นก็อธิบายไปแล้วนะครับว่ากำลังขับรถอยู่ก็เลยไม่ได้รับ
รับสายไม่ได้แต่ภรรยาก็ไม่ฟังไม่เข้าใจนะครับ ภรรยาเอ่ยปากบอกว่าเดี๋ยวจะไปฆ่าตัวตาย
ตอนนั้นก็ไม่คิดว่าจะทำจริงนะฮะ ปรากฏว่า สามีเนี่ยบอกว่าตอนนั้นก็ตอบไปว่าไปเลย
ที่บอกว่าเดี๋ยวจะไปฆ่าตัวตายเนี่ยก็เลยบอกว่าไปเลยจากนั้นห้านาทีครับ
ภรรยาเดินออกมาจากห้อง แล้วก็นู่นเลยครับกระโดดลงคลองหน้าบ้านนะฮะ
หลังจากเห็นว่าภรรยาเนี่ยหายไปแล้วออกมาตามหาจุดที่เป็นเปรย์ที่อยู่หน้าบ้าน
เจอขวดเหล้าวางอยู่กับรองเท้าของภรรยาแต่ไม่เจอตัวนะครับ
แล้วได้ยินเสียงอะไรบางอย่างอยู่ในพุ่มย่าข้างคลองเดินไปดูพบว่าเป็นภรรยานอนติดอยู่กับพุ่มย่าในน้ำ
ก็นำตัวขึ้นมาบนฝั่งนะครับแล้วก็เดินไปเปลี่ยนเสื้อผ้าในบ้าน
แต่พอเดินออกมาอีกทีนึงหายตัวไปอีกแล้ว สามีก็เสื้อผ้าเปียกไงไปช่วยภรรยา
เปลี่ยนเสื้อผ้าเดินออกมาอีกทีหายอีกแล้วนะครับเลยต้องช่วยอขอแรงจากอาสากู้ภัยให้มาช่วยตามหาภรรยา
หาอยู่กว่าสามชั่วโมงนะครับสุดท้ายแล้วไปเจอห่างจากบ้านไปประมาณแปดร้อยเมตร นะครับ
ในสภาพตัวเนี่ยเปียกปอนหมดนะครับอยู่ในอาการหนาวสั่นเพราะว่าตอนนั้นฝนตกด้วย
คือโชคดีไม่จมหายไปในคลอง นะครับ ใช่นะครับแล้วก็นำตัวขึ้นมาส่งโรงพยาบาล อืมดี ที่ช่วยมาได้

เขาไม่รับโทรศัพท์อ่าอันนี้ผมก็เลยบอกว่าขับรถอยู่มันรับไม่ได้
ผมขับรถครับแล้วผมกลับมาก็คือมาพูดพูดคล้ายคล้ายแบบ

เดินตามมา ตามมาเสร็จเขาก็ลงคลอง

ผมก็เดินตามหาตลอดสองคงสามรอบ
แต่ผมต้องให้น้องสาวโทรเรียกฮุกมาเนี่ย แล้วเมื่อวานมันเกิดอะไรขึ้น
คือว่าเขาโทรไปเขาน้อยใจผัวเขาว่าผัวเขาไม่รับโทรศัพท์
ผัวเขาก็บอกว่าไอ้ฝนตกหนักก็รับไม่ได้ฟ้าก็ร้องอย่างเงี้ยค่ะ ไอ้ฝน ฟ้าก็ร้องบอกเขารับไม่ได้เขาแบบโทรหลายสายมากเป็นสิบสิบสายอะ คุณลำดวนผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้ได้ไปคุยกับ ฝ่ายของภรรยาที่กระโดดคลองนะฮะ
ทางภรรยาก็บอกว่าสาเหตุที่ตัดสินใจกระโดดลงไปในคลอง
ไม่ได้แค่น้อยใจเรื่องสามีไม่รับโทรศัพท์นะครับ
แต่มันก็มีปัญหาความไม่เข้าใจผิดในครอบครัว
อีกหลายเรื่องเรื้อรังมานาน
แต่สามีก็ไม่เคยสนใจแก้ไขปัญหาให้
ก็เลยเครียดกดดันก็เลยอยากจะจบชีวิต

มันพูดอย่างเงี้ย คือควรบอกกับเราหน่อยว่าเราควรทำยังไง อืมอย่างนั้นมันก็ทีนี้ก็
ที่ก็ไม่รับไม่รับโทรมา พาทิ้ง
จะไปเผาศพกันตอนเย็น
พ่อน้อง คนบ้านใกล้กัน
ศพน้องพ่อน้องนี่แหละ ถ้าจะไป แต่ต้องต่อ เราจะไป

ตัว พี่ก็บอกนะแบบกลัวแต่รู้สึกผู้หญิง
ชายไม่เหมือนกัน อาบนี่อาบ
เราก็นานหน่อย คือเขาไม่ได้อาบเขาก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเลยแต่เราน่ะอาบน้ำคน
ตะโกนถามเขา ตะโกนถามว่าจ้างจะไปแล้วนะอะไรเงี้ย พี่ก็บอกพี่ก็บอกรอแป๊บสร้างอะไรอยู่
อะไรอย่างเงี้ย เขาในความคิดของเธอ

บอกว่า ไปซะงั้น ตอนนั้นเราก็บอกเขาเลยไหมว่าเดี๋ยวจะไปกระโดดน้ำเลยอะไรเงี้ย อืม ก็เถียงกันนิดนึง บอกโทรหาเธอไม่รับแล้วเนี่ยรัฐพูดอย่างนี้อย่างเงี้ยจะออกความคิดเห็นว่า โอ๊ยมันไม่เป็นไรหรอกเธอเขาพูดอย่างนี้ เราก็เลยบอกเออเดี๋ยวไปตายให้ดูเออไปตายซะเขาว่าอย่างงี้ บอกเออเดี๋ยวไปตายให้ดูก็เดินออกมาหน้าบ้านก็ โดดเลย อืม อืมก็เลยตัดสินใจกระโดดเลย อ่า

เธอบอกว่าก็ได้คุยกับสามีแล้วค่ะ

เข้าใจกันดีแล้วนะฮะอ่า

ใช่เพราะเธอบอกว่าเธอบอกเดี๋ยวจะตายให้ดู
สามีดันพูดว่าก็ไปตายซะ